พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกนะคะที่กิจการแล้วก็กิจกรรมต่าง
แล้วกลับมาเปิดให้บริการเป็นปกติหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มร้านนวดต่าง

จุดแรกไปแถวย่านปิ่นเกล้า
ไปคุยกับพนักงานนวดแผนไทยร้านกัญญาพักนวดเพื่อสุขภาพ

ครบวงจรกันอย่างวุ่นวายเลยเหมือนกันนะคะ

แผ่นพลาสติกใสเพื่อเว้นระยะห่างนี่ไงเห็นไหม อันนี้เป็นภาพลักษณะของการ
จำลองเหตุการณ์ถ้าเปิดร้านนะครับท่านผู้ชมครับว่าจะต้องมีฉากกั้นแบบนี้ละ
สำหรับผู้ที่จะไปใช้บริการแล้วก็พนักงาน
ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เขาทางร้านประดิษฐ์เองนะ
ต้นทุนสองร้อยบาทกั้นลูกค้ากับพนักงานไปเลยครับ
อีกจุดหนึ่งไปดูที่ข้าวสารกันหน่อยค่ะตรงนี้ร้านนวดเยอะมาก
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยอุ้ยลูกค้าชาวต่างชาติคึกคักเหลือเกินครับ
พนักงานกำลังทำความสะอาดร้านเอาเทปกาวมาติดเก้าอี้
จัดพื้นที่เว้นระยะห่างกันนะคะเตรียมเจลแอลกอฮอล์ต่าง
ลูกค้าได้ล้างมือแล้วก็เตรียมหน้ากากอนามัยกับเฟส
ให้พนักงานสวมใส่ด้วยซึ่งพนักงานร้านนวดแผนไทยเนี่ย
พูดเหมือนกันเลยค่ะทุกร้านเลยบอกว่าดีใจมาก
ที่จะได้กลับมาเปิดสักทีหลังจากปิดร้านไปเกือบสองเดือนเนี่ย
พวกเขาไม่มีรายได้เลยอะ อ่าเห็นไหมเนี่ยเขาจะเว้นระยะแล้วอ่า อ่า
ตัวนี้นั่งได้อีกสองตัวก็ต้องเว้นระยะห่าง
ก็จะรับลูกค้าติดกันไม่ได้ ใช่คือติดแบบนี้เลยอะ
ถ้าติดที่เก้าอี้เบาะนั่งเดี๋ยวบางทีคนมานั่งทับได้ไง
พาดมาเลยทั้งตัวนะคะก็เขาก็บอกว่าดีใจแหละ
เขาจะได้กลับมาทำมาหากินสักทีก็เข้าใจเหมือนกัน
แล้วก็ยินดีจะให้ความร่วมมือกับทุกมาตรการด้วย
เพราะตัวเขาเองอะ กันนะคะ ครับ ส่วนร้านนวดสปาสุขภาพนะครับ
พรุ่งนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
จะส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจมาตรฐานร้านนวดทั่วประเทศนะครับ ค่ะ
ว่าปฏิบัติตามคำแนะนำหรือไม่ ค่ะ
เฉพาะนวดแผนโบราณนะฮะที่เปิดได้นะครับอ่า
อาบอบนวดนี้ยังไม่ให้เปิดนะฮะที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
กรุงเทพมหานครวันนี้ได้เตรียมจัดเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจกิจการที่ได้รับการผ่อนปลนในระยะสามนะครับ
ว่าปฏิบัติตามมาตรฐานหรือไม่ และก็เน้นย้ำว่าทุกร้านที่เปิดให้บริการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกิจการประเภทไหนต้องมีการลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไทยชนะนะฮะ
ซึ่งกรทมอนุญาตสำหรับร้านอาหารให้รับประทานอาหารร่วมกันได้แล้วนะครับ
โดยไม่ต้องมีฉากกั้นนะครับ ร้านอาหารในกรุงเทพนะครับ ค่ะ
ให้ทานอาหารได้โดยไม่ต้องมีฉากกั้นแล้วแต่ต้องเว้นระยะห่างของแต่ละโต๊ะเนี่ยหนึ่งเมตร
จัดที่นั่งไม่หนาแน่นจนเกินไป นี่นะครับ ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทย
วันนี้สบคแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสี่รายนะครับโดยเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ
และขณะนี้อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ โดยกลับมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรสต์หนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
อีกสองรายเนี่ยมาจากตุรกีเป็นชายอายุสิบแปดและสิบเก้าทั้งสองนี่เป็นนักศึกษานะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งรายเป็นผู้ที่กลับมาจากซาอุดีอาราเบียนะครับเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสองปีเป็นนักศึกษาเหมือนกัน
วันนี้มีผู้รักษาหายเพิ่มอีกสองรายนะครับและไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับในวันนี้